หน้าคดีที่ผัวเก่าบุกไปยิงแฟนใหม่
แล้วก็เอาอดีตเมียไปกระทืบกระทืบกระทืบ

อ่าคือล่าสุดเนี่ยเขามามอบตัวแล้ว
แต่ไปย้อนไปดูภาพเหตุการณ์ต้นเรื่องก่อน
เมื่อวานน้ำแข็งว่าไงนะมีเสียงกรีดร้อง
ใช่เสียงปืนแล้วก็เสียงโอ๊ยตามมาไง
ค่ะ นี่แหละครับเรื่องนี้ครับนายโชคภัยบูลทิพยสุข
อายุสามสิบแปดปีใช้ปืนยิงนายนพเดชมั่นเรืองศรี
อายุสี่สิบเอ็ดปีเสียชีวิตจากนั้นก็เตะก็ต่อย
ทำร้ายนางสาวการทิตาศรีชาก็เป็นอดีตภรรยานายโชคภัยบูลนั่นแหละนะ
แล้วก็ฉุดขึ้นรถไปเหตุเกิดนะครับหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ศรีมหาโพธิ
ปราจีนบุรีช่วงดึก ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา กระทั่งช่วงสายของเมื่อวานนี้
นายโชคภัยบูลปล่อยตัวนางสาวการทิตาอดีตภรรยา
ไว้ที่บ้านพ่อของเธอที่ท่าตูมด้วยสภาพสภาพเธอนี่นี่นี่คนนี้
ใบหน้าบอบช้ำตาข้างซ้ายนี่เส้นเลือดฝอยแตกอะ
ข้างในตาแดงเป็นปื้นนั่นหางตาซ้ายนะคุณผู้ชม
ทำไมครับพี่โดนอะไรปืนตบ
นางสาวการทิตาเล่าบอกว่านายโชคภัยบูลปล่อยตัวเธอเพราะว่า
เธอกลับไปเลี้ยงลูกเถอะคือเขามีลูกด้วยกันคนหนึ่ง
เธอเล่านะเธอเล่าบอกนายโชคภัยบูลเนี่ยมีนิสัยขี้หึงหวง
แล้วมักจะทุบตีเธอขอเลิกหลายครั้งแต่ยังตามมาราวี
ส่วนนายนพเดชคนตายเนี่ยนะเพิ่งจะหา
ขออภัยเพิ่งจะคบหากันได้ไม่นาน
แต่นายโชคภัยบูลก็รับรู้นะแล้วมีการเจรจาเรื่องหนี้ที่ก่อร่วมกัน
นะครับก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันนายนพเดชบอก
เธออย่างนั้นเธอเอาตังค์หมื่นนึงไปไปเคลียร์กับโชคภัยบูลซะ
แล้วบอกเขาด้วยว่าอย่ามายุ่งกับเราอีก
แต่นายโชคภัยบูลเนี่ยก็ยังตามมารังความ
โดยส่งข้อความมาขู่ฆ่าทั้งครอบครัว แล้วก็บอกว่าเขารักมากนะ
รักมากเขาก็แค้นมากนะครับ ไม่ต้องมีใครมีความสุขกันละ
แต่ท้ายที่สุดนะ คือทางการทิตาเขาบอกว่าอยากจะขอโทษครอบครัวของนะครับ
นพเดชนะครับที่เธอเป็นต้นเหตุที่ทำให้นพเดชเสียชีวิต
ล่าสุดล่าสุดคุณผู้ชม มาใกล้ๆเลยนะมาใกล้ๆเลย
ตำรวจควบคุมตัวนายโชคภัยบูลครับมาที่สพระเบาะไผ่นะครับ
คือเขาเนี่ยไปมอบตัวที่ศรีมหาโพธิใช่ไหมระหว่างที่ตำรวจคุมตัวออกจากห้องสืบสวน
ผู้ต้องหาพูดสั้น พูดสั้นๆ ว่ายังไงครับ ค่ะ
ฝากถึงคนที่จะเป็นชู้กับเมียชาวบ้านด้วยครับแค่นั้นแหละ

คือวางแผนไปก่อเหตุเลยเหรอ ไม่เป็นไร ไม่ต้องไม่
พูดอะไรทั้งนั้นก็ ลูกผู้ชายสุดแล้ว คุณ
โชคภัยบูลแต่โชคภัยบูลพูดแบบนี้เมื่อกี้ถ้าใครฟังไม่ได้ยิน
บอกว่าฝากถึงพวกที่เป็นชู้กับเมียชาวบ้าน
คือประมาณว่าให้เข้าใจเขาด้วย

จากนั้นตำรวจนะครับนำตัวนายโชคภัยบูล
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บ้านที่เกิดเหตุแล้วก็จุดที่ก่อเหตุยิงผู้ตายนะครับ
แล้วก็ทำร้ายนางสาวการทิตาเนี่ยนะครับไปชี้หมดว่าทำตรงไหน

นั่นคือนั่นคือภาพตอนแรก
ส่วนคดีเนี่ยนายโชคภัยบูลรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ
ซึ่งพนักงานสอบสวนจะนำตัวผู้ต้องหาฝากขังในวันนี้
แล้วคัดค้านการประกันตัวครับเพราะว่าพฤติการอุกอาจครับ